คู่ของดิฉันเลิกกันมาชาตินึงแล้วคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับคุณเขตฐานทัพแล้วก็คุณนุ่นวรนุษย์นั่นเอง

ท้ายที่สุดนะคะคุณเขตมีช่วงนึงเขาไปออกรายการ

ว่าเป็นเพราะตัวเขาเองแล้วก็บอกเลยนะคะ
พอฟังรายการจบปุ๊บคุณนุ่นโพสต์ภาพ

นะคะอันนี้ก็คือหลายคนก็เอาไปคิดว่า
มันอาจจะเป็นไม่พอใจจากที่คุณเขตอยู่ดี

มาโยงบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าฟังคำสัมภาษณ์ของอดีตคนรักหรือเปล่านะคะ
ซึ่งหลังจากที่เธอให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ซีเรียสนะ
คุณนุ่นบอกว่าไม่ได้ซีเรียสแต่ก็ไม่ได้สบายใจนักนะคะ

และที่ผ่านมานุ่นเองไม่เคยพาดพิงอะไรถึงใคร
มีประโยคเด็ดออกมาแบบนี้ด้วยนะคะว่า
ทุกวันนี้นุ่นมีความสุขมากมีครอบครัวที่ดีแล้ว
และที่สำคัญเราเลือกคนถูก

คำที่ว่าเราเลือกคนถูกนี่แหละน่าจะโดนใจคุณสมีนะคะ
คุณตอสปิติพิรมพักดีถึงขนาดที่ต้องแชร์ข่าวข่าวนี้ของภรรยาลงโซเชียลของตัวเอง
แล้วก็ติดแคปชั่นได้ว่าเงินหมดสิเรา

เขาคงไม่น่าจะว่าภรรยาเขาเงินหมดหรอก

ไอ้ที่ว่าเงินหมดเนี่ยก็คงจะสงสัย
น่าจะเป็นผู้ชายอีกคนหรือเปล่าที่ไปออกรายการมา
มีเท่าไหร่เปย์ให้ไม่อั้นเพราะว่าศรีภรรยาตอบคำถาม
นักข่าวโดนใจแน่เลย
ตายแล้วคุณผู้ชมค่ะอีลุงตุงนังมากเลยนะคะ